หลังจากที่เปียกปอนไปตามกันแล้วเมื่อวานนี้

เข้าข่าวนี้เลยค่ะ นี่นี่

จากว่าเล่นสงการกันสนุกสนานแล้วสิ่งสำคัญก็คือ
อย่าลืมผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่าลืมประเพณีไทย
เขาไปทำความดีกันที่บ้านบางแคร์ค่ะ
เขาบอกว่าแค่จะรวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าบนเวทีคอนเสิร์ต

พวกเขานำโดยพี่ใหญ่อย่างพระละพลพลกองเสงแล้วก็หนุ่มกะลา

รวมตัวกันจัดกิจกรรมดีส่งมอบความสุขให้กับผู้สูงอายุบ้านบางแค
ดิฉันเห็นแว๊บเหมือนเห็นพี่มิ้วอยู่ในนั้นด้วย

เขาบอกว่าเป็นโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย
ก็เลยจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันค่ะ
เพื่อเป็นการเติมเต็มความอบอุ่น

รวมไปถึงเพลงเพราะเรียกรอยยิ้ม
แล้วก็ความสุขของคุณตาคุณยายได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ

อยู่บ้านเดี๋ยวกลับบ้านไปชวนคุณตาคุณยายเต้นแบบนี้ดีกว่า
ท่าเต้นของศิลปินแล้วสงสารคุณตาคุณยายต้องเต้นตามนี่แหละ กำลังโจ๊ะพรึมๆกันอยู่แต่เขาบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะแก๊งนักร้องเขาเนี่ยบอกว่าโอ้โหสนุกสนานมากเลยแล้วก็รู้สึกดีที่ได้ทำหน้า
ลูกหลานชาวไทยเติมเต็มความสุขให้กับเหล่าผู้สูงอายุค่ะ
แล้วก็ขอเชิญชวนเลยนะคะน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่
หันมาใส่ใจดูแลความสำคัญกับผู้สูงอายุในครอบครัวค่ะ
นะครับก็เป็นการขอพรนะครับ
พี่ๆที่นี่ก็พี่ป้าน้าอาที่นี่ก็น่ารัก
นะครับแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็พวกเราได้มาทานข้าวร่วมกันมีความสุขกันร้องเพลงให้ฟังนะครับเป็นวันเป็นวันวัน
เพราะว่า เหมือนพวกผมมาแล้วก็เหมือนได้เห็นรอยยิ้มของคนของคนที่นี่

ห้ามเรียกตายายนะครับเรียกพี่นะครับมาที่นี่นะฮะ
ตรงนี้เนี่ยคืออยากจะฝากถึงลูกหลานเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ทุกคนที่มีคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะครับซึ่งตรงนั้นเป็นความรักที่อบอุ่นที่สุดแล้วนะฮะ
แล้วก็อยากให้ดูแลท่านให้ดี พอเรามาเห็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่อยู่ตรงนี้พี่
ที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกแบบจริงๆแล้วก็ เหงาเหมือนกัน
แต่ว่าลูกหลานถ้าเผื่อว่ามีคุณตาคุณยายอยู่ที่นี่ก็มาเยี่ยมหน่อยนะครับ